ช่วงเช้าเมื่อสองวันก่อนยี่สิบสองเมษายน
ที่มีคุณตาอายุเจ็ดสิบสองปีค่ะ
เขาทำหน้าที่เป็นอสม.
ก็ช่วยงานของในพื้นที่นี่แหละปกติ

เจลแอลกอฮอลล้างมือให้กับลูกบ้านนะคะ
ก็เหลืออีกแค่สามครอบครัวที่ยังไม่ได้รับแจก

ออกจากบ้านตั้งแต่หกโมง
ปรากฏว่ายังไม่ทันได้แจกของให้กับลูกบ้านค่ะ

แล้วก็เหตุการณ์นี้อุบัติเหตุที่เกิดขึ้น
เกิดขึ้นต่อหน้าลูกเมียของคุณตาเลยนะคะ
ลูกเมียบอกว่าตกใจมือสั่นทำอะไรไม่ถูก

ต้องใช้คำว่าเสียชีวิตขณะปฏิบัติหน้าที่เลยจริงนะ
เพราะคุณตากำลังจะเอาของไปแจกลูกบ้านแล้วทำแบบนี้อยู่เป็นประจำ
คุณตาบุญส่งมนาหวานอายุเจ็ดสิบสองแล้วนะคะ
เป็นอาสาสมัครประจำหมู่บ้านหรืออสมในพื้นที่ตำบลยางนอน
อำเภอเดิมบางนางบวชจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ
เสียชีวิตตอนกำลังจะไปแจกหน้ากากอนามัยกับเจลแอลกอฮอลล้างมือให้กับลูกบ้าน
แต่ถูกรถชนแถวหน้าบ้านตัวเองนี่แหละค่ะ
เราส่งคุณคารินกะมุดโยธินนักข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่บ้านคุณตาบุญส่งนะคะ
ซึ่งก็เป็นสถานที่จัดงานศพ
มีการนำเสื้ออสมของคุณตาบุญส่งไปแขวนเอาไว้ที่หน้าโรงศพค่ะ ลูกสาวของคุณตานางนิสามนาหวานคือเล่าให้ฟังทั้งน้ำตาเลยนะคะว่าพ่อทำหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายจากทางสาธารณสุขจังหวัด
ก็คือไปแจกจ่ายหน้ากากอนามัยเจลแอลกอฮอลล้างมือให้กับลูกบ้าน
เกือบครบแล้วเหลืออีกแค่สามครอบครัวสุดท้าย
โมงเช้าวันที่เกิดเหตุนะคะก็เอาของไปห้อยที่แฮนด์รถจักรยานยนต์นะ
แล้วก็รีบขี่ออกไปเลี้ยวขวาข้ามไปอีกฝั่งเป็นถนนสองเลน
แล้วก็ถูกรถบรรทุกหกล้อเป็นรถส่งน้ำแข็งอะค่ะ ชนท้าย แล้วก็ลากไปสองร้อยเมตรอะ
คือหัวฟาดพื้นแล้วเลือดไหลเต็มเลยนะคะที่บริเวณท้ายทอยของคุณตาบุญส่ง
ลูกสาวบอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเนี่ยค่ะ
ลูกสาวกับแม่ก็คือภรรยาของคุณตา
วินาทีนั้นคือทำอะไรกันไม่ถูกเลยนะคะเลือดไหลเป็นทาง
ทุกคนก็มือไม้สั่นตกใจกันมาก
สุดท้ายก็รีบไปส่งโรงพยาบาลแต่ก็เสียชีวิตค่ะ
ลูกสาวบอกว่าปกติพ่อจะใส่บาททุกเช้าก่อนไปทำงาน
แต่วันนั้นคือรีบอยากจะไปแจกของให้กับลูกบ้านให้เสร็จ

จะไปแจกของกลับมาทำสวนปลูกพืชผักสวนครัว

กว่าปีคุณพ่อทำงานอสมมาทั้งชีวิตนะคะ
อายุมากแล้วอายุเจ็ดสิบสองยังทำงาน
ลูกบอกไม่ห้ามหรอกเพราะเข้าใจว่าพ่อมีจิตวิญญาณของการเสียสละ
ได้เงินแค่ไม่เท่าไหร่ แต่ก็อยากทำ
เรื่องเงินไม่เกี่ยวบอกว่าเนี่ยได้เงินแค่เดือนละหนึ่งพันบาท

รับว่าจากนี้ไปครอบครัวก็น่าจะลำบากแล้วค่ะ
แต่ทางครอบครัวก็ไม่ท้อนะคะจะสารต่องานของพ่อ
เพราะพ่อจะเป็นฮีโร่ในใจเสมอค่ะ เราทำใจไม่ได้ตันไปหมดเลยพูดไม่ออกไม่ถูกแม่ก็ยืนสั่นอยู่ตรงนี้เรียกอานี่
เขามาเขาก็ถามไม่ดีอาก็สั่นบทอาใจเย็นบอกอาใจเย็นนะแต่ว่าเราทำอะไรไม่ถูกแล้ว ยัง ยังคิดบอกว่าเพราะว่าแกต้องเก็บที่นอนให้แม่ก่อนเพราะแม่ขึ้นขับผ้าเข่าสองข้างไง พอตอนเช้าขึ้นมาความจริงแกต้องรอใส่บัตรพระก่อนก็ไม่คิดว่าแกจะขึ้นไป เพราะตอนเช้าแกต้องรอใส่พระประมาณหกโมงครึ่ง

ก็จะออกมาบอกว่าพ่อไปเราจะพาไปเองอะไรอย่างนี้นะ
นี่พอดีว่าไม่รู้แกคิดยังไงแกออกไปก่อน
แม่ก็นั่งรอใส่บาทอยู่ตรงเตียงตรงนี้
แล้วพอพระยังไม่ทันมาเลยแกออกไป
แล้วแม่ก็ยืนสั่นตะโกนเรียกว่าพ่อโดนรถชน
อยากให้พ่อคืนมาถ้าทำได้
แลกอะไรก็ยอมขอให้พ่อกลับมา
พ่อคือหัวใจของเราชีวิตของเราเลย
ด้านน้องเขยของคุณตาบุญส่งค่ะ

ก็บอกว่าคุณตาเป็นแบบอย่างให้กับอสมนะคะ
ทุ่มเทด้วยการทำงานแบบขยันมาก

คือนี่แหละคือจิตวิญญาณของการเป็นอสมแบบเต็มตัว
เต็มที่ไปไหนก็เหมือนกันเขาไม่เคยขาด
เพราะเขาเป็นคนเก่าจริงอยู่เขารู้รู้หน้าที่อยู่
ตอนที่ไม้ใหม่จุดทูปบอกทิศ
ตอนนี้เมื่อเวียนมากรรมแล้วนะอาทิตย์ยังไงก็

แล้วก็บอกว่าเด็กไม่รู้ว่าดวงวิญญาณทิศอยู่ที่ไหน
จะตายอยู่ที่ไหนก็หรืออยู่โรงพยาบาลก็ดี
อยู่ที่สถานที่รถล้มก็ดีอยู่ลงป่าเขาน้ำพายก็ดี
ขอให้ดวงวิญญาณของทิศเนี่ยกลับมาที่ร่างอยู่ที่บ้านด้วย
เขาบอกงั้นจุดทูปพูดไปก็ขนลุก
ด้านในอำเภอเดิมบางนามบวชในอำเภอถนนพันผีพาด
ก็บอกว่าการเสียชีวิตของคุณตาบุญส่งเนี่ยนะคะ
เป็นการเสียชีวิตระหว่างปฏิบัติหน้าที่ถือเป็นความเสียสละที่ยิ่งใหญ่
คือในอำเภอบอกว่าตัวนายอำเภอเองเนี่ย
เข้ารับตำแหน่งในอำเภอเดิมบางนางบวชได้ไม่เท่าไหร่
แต่ได้ยินมาตลอดว่าคุณตาบุญส่งนี่แหละเป็นต้นแบบของอสมที่ทุกคนยึดถือเป็นแบบอย่าง
ครอบครัวของคุณตาก็จะได้รับเงินช่วยเหลือนะคะ
ตามพรบสงเคราะห์ผู้ประสบภัยเนื่องจากเป็นการช่วยเหลือของทางราชการ
ก็จะได้รับเงินสามสิบเท่าของเงินเดือน
มีเงินเยียวยาจากทางสาธารณสุขจังหวัดและอำเภอ
รวมถึงชมรมอสมอีกประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
ก็มีทางสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติด้วยนะคะ
มีงบเยียวยาให้กับผู้ปฏิบัติหน้าที่กรณีเสียชีวิตจ่ายเงินไม่เกินสี่แสนบาท
คืนสวดพระอภิษฐรรมศพคืนสุดท้าย
รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุข
นายสาธิตปิตุเตชะก็จะไปร่วมงานด้วย
ก็จะไปพูดคุยเพิ่มเติมเกี่ยวกับการเยียวยาให้กับครอบครัวของคุณตาบุญส่งค่ะ